เมตร บางจุดเนี่ยทรุดตัวลึกลงไปถึงเกือบ สี่ เมตรแล้วนะคะ

ถนนเลียบคลองขุนศรีตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี
ยังคงมีแนวโน้มซุดตัวต่อเนื่องนะครับ
ล่าสุดขณะนี้ซุดตัวยาวเป็นทางยาวกว่า สามร้อย เมตรแล้ว บางจุดลึกกว่า สี่ เมตรครับ
นายฉลวยขันจำนงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี
ได้ติดป้ายแจ้งเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนห้ามผ่านถนนเลียบคลองขุนศรีตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อย
ที่สุดไป สาม จุด ยาวรวมเกือบ สามร้อย เมตร จากความยาวถนนคอนกรีตที่เพิ่งสร้างกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
หลังเกิดเหตุถนนซุดตัวเมื่อเที่ยงคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
เนื่องจากน้ำในคลองขุนศรีลดระดับลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
โดยเฉพาะหน้าบ้านเลขที่ สามสิบหก นะครับ หมู่ สี่ ตำบลไทรใหญ่ พบว่าถนนคอนกรีตเสริมเหล็กกว่า หก เมตร
ทรุดตัวลงกว่า สอง เมตร ยาวกว่า ห้าสิบ เมตร เนื่องจากน้ำในคลองขุนศรีลดระดับลง
ทำให้รถสัญจรผ่านไปมาไม่ได้นะครับและตลอดแนวกว่าแปดร้อยเมตร
ดินเริ่มซุดตัวลงไปในคลองบางจุดลึกกว่าสี่เมตรแล้ว
บางจุดด้านล่างพื้นคอนกรีตเป็นโพรงเนื่องจากดินที่อยู่ด้านล่างเริ่มสไลด์ลงไปในคลองตลอดแนวถนน
ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับนายภัยรัฐจันผลหอมในอำเภอไซน้อย
ได้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนห้าหลังคาเรือนที่ได้รับผลกระทบ
และประชาชนที่ต้องใช้เส้นทางนี้ด้วยการให้องค์การบริหารส่วนตำบลไทรใหญ่นะครับ
ติดป้ายห้ามผ่านแจ้งเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ทราบ
และใช้เส้นทางเลี่ยงส่วนการซ่อมแซมนะครับให้กลับมาใช้กลานได้นั้น
จากการประชุมแนวทางแก้ไขปัญหาจะเริ่มต้นเคลียร์ถนนบางส่วน
ให้ประชาชนสัญจรได้ในวันนี้
ส่วนการซ่อมแซมถนนต้องรอประชุมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับนายสุรินขักคโร
ผู้รับผิดชอบโครงการก่อสร้างถนนนะครับได้นำเครื่องมือมาตรวจสอบความหนาแน่นของดิน
และนำดินไปวิเคราะห์ตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุของดินที่ซุดตัวอีกครั้งหนึ่งครับ
ส่วนด้านผู้รับเหมาที่ยังไม่ส่งงาน
เพราะถนนพังขณะนี้ได้ตั้งคณะกรรมการเข้ามาดูแลเรื่องนี้
โดยเฉพาะโดยการก่อสร้างถูกต้องตามแบบทุกประกาศนะครับ
แต่เกิดดินซุดตัวทำให้ถนนที่ก่อสร้างนั้นพังลงครับ

ในวันนี้นะครับจะมีการนำเครื่องจักรนะครับ
มาเคลียร์ถนนที่ติดกับถนนที่ซุดตัวนะครับ
เพื่อให้ประชาชนได้สัญจรได้ชั่วคราว
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนครับ

รายงานจากถนนเรียบคลองขุนศรีตำบลไซใหญ่
อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ